สาวในวงการบันเทิงของเรานะคะปีเถาะปีนี้ไม่มีแผ่วนะจ๊ะ
กระโดดข้าวกล้ามปีเสร็จปุ๊บนะคะโพสต์ท่าเซ็กซี่เลยค่ะ

ปีกระต่ายเหรอจ๊ะฉันไม่น่ารักกับเธอหรอกค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะลูกดิว
ลูกดิวค่ะล่าสุดนะคะยังคงเช็คอินที่ทะเลภาคใต้ค่ะ
แซ่บแบบไม่หยุดยั้งเลยล่ะค่ะ
ที่เคยเห็นช้อปปิ้งชุดว่ายน้ำเก็บไว้ไม่มีเกินค่ะ
ถ้านับลุคชุดว่ายน้ำตั้งแต่ปีใหม่จนถึงนับปัจจุบัน
โอ้โหมากมายจริงนะคะลุคชุดว่ายน้ำที่เป็นลายกราฟิกค่ะ
ชุดนี้พอรวมกับอินเนอร์การโพสต์ของคุณแม่ลูกดิวแล้วนะคะ
การทิ้งสะโพกใดไม่ให้ทะเลเดือดยังไงไหวล่ะคุณผู้ชม

เปลี่ยนกันแบบสนั่นมากนะคะไปเป็นแพ็คเยอะจริงนะคะ
ต่อด้วยลุคล่าสุดค่ะเป็นชุดว่ายน้ำชุดนี้ค่ะเขา
ขาวคลีนคลีนมันเข้ากับผิวจริง
วกกับพ็อปหมวกเสริมความเก๋ไปอีกหน่อยนะคะ
เป็นความแซ่บที่บอกได้คำเดียวเลยว่าแม่ลูกดิว comeback แล้วจ้า
ว้าวสุดยอดกันไปเลยนะคะ
มาต่อกันที่ข่าวออร่าอีกหนึ่งคนก็แล้วกัน

เดี๋ยวนะเดินธรรมดาเราก็หูแล้วอะ

กินี่แรกของเธอไม่ทำให้ผิดหวังจริงนะคุณผู้ชมค่ะ

มองผ่านออกหน่อย เออมองผ่านแล้วเฮ้ยใช่หรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ยส่งให้หุ่นของนิวเคลียร์เนี่ยสะดุดตาเอามากๆเลยจ้ะ
ใครที่กำลังถ่ายอินสตาแกรมเจอโพสต์นี้ของนิวเคลียร์เข้าไปโอ้โห มันต้องมีสะดุดอะอ่าหลายคนรู้นะซูมนะ เอ อนะคะ ซูม เลยจ้ะมั่นใจลงขนาดนี้จัดมาเลย จ้ะ อืม จริงอ๋ อสวยสต รอง อืม อืม
ใช่ค่ะคนสุดท้ายไม่ได้เป็นคุณแม่ในชีวิตจริงหรอกค่ะแต่ในด้านคอนเทนต์ก็ต้องยกมงให้เลยคุณแม่เกรซ เกรซ การกล้าวคุณค่ะ ว้าชีเก รซ

สามสาวที่เรายกมาให้ดูวันนี้ชื่นตาสบายใจจริง
อาจจะเป็นไอเดียคุณผู้ชมนะเวลาไปทะเลหรือว่าจะแบบ
อยู่ตรงขอบสระว่ายน้ำที่บงที่บ้านก็ลองหัดโพสต์ดู

จริงนะคะโอ้โหหมุนติ้วนะคะ
สวยไม่แผ่วจริงเลยนะคะ